ผัวคือช่างแอร์อายุสามสิบสามปี
แต่ว่ามีเมียเป็นหมอนวดแผนโบราณ
ก็ไปทำงานที่ร้านนวดตามปกติแหละ
แต่ผัวคนนี้ตามมารังความเพราะอะไร
ลูกค้าหน้าตาดีเข้ามาใช้บริการนวดแผนไทยกับเมียของเขานะ
เขาเลยหึงหวงตามไปอารวาสถึงร้านนวดเลยนะครับ
ไม่

แม่เหรอ เออฮะเอาดิเอาดิ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหประชิดตัวนะฮะ
ท้ากันไปท้ากันมาแบบนี้นะครับ

คุณดูสิบางทีเอาไหล่เข้าไปชนเลยนะ
คนเสื้อสีชมพูเอาดิเอาดิเอาดิ

นี่จนหมอนวดแผนโบราณที่เป็นเจ้าของร้าน

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ที่หน้าร้านสุวารีนวดเพื่อสุขภาพ
อยู่ริมถนนเทศบาลหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี

โอ้โหชายเสื้อสีชมพูเนี่ยหัวร้อนเลย
ท้าต่อยกับชายเสื้อดำนะครับ
ชายเสื้อชมพูมาตามเมีย
ส่วนชายเสื้อดำเป็นลูกค้าที่มาร้านนวดนะครับ
แล้วก็เสื้อชมพูก็คือนายฉัดชัย
กองลาพงศ์อายุสามสิบสามปีอาชีพช่างแอร์แล้วฮะ
เป็นสามีของผู้หญิงเสื้อสีแดงในคลิป
คนเสื้อแดงที่เป็นหมอนวดก็พยายามมาห้ามปรามสามีตัวเองนะ

พี่ผู้หญิงคนนี้ก็คือพี่สุวาบรีนะครับ

แล้วก็ทำหน้าที่เป็นหมอนวดแผนโบราณในร้านด้วยนะครับ
เนื่องจากผู้ชายเสื้อชมพูคือนายฉัดชัย
ซึ่งเป็นสามีของเขามาเอะอะโวยวาย
แล้วก็มีท่าทางคลุ้มคลั่งครับ
จนนางสุวารีเมียต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุ
แล้วก็พาตัวสามีของเขาไปโรงพัก
เพื่อตรวจหาสารเสพติดแล้วก็สงบสติอารมณ์นะครับ
โอ้โหกว่าจะรวบตัวไปได้กว่าจะควบคุมตัวนะฮะ
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคุณตำรวจมาถึงนะ
ก็โอ้โหเหนื่อยกับผู้ชายเสื้อชมพูคนนี้นะครับ
พี่สุวารีเจ้าของร้านนวดแล้วก็เป็นหมอนวดด้วยนะฮะ
บอกว่าเธอเปิดร้านนวดและเป็นหมอนวด
จะมีลูกค้าผู้ชายเข้ามานวดตามปกติ
แต่อาจจะเป็นเพราะลูกค้าหน้าตาดี
เลยทำให้นายฉัดชัยสามีหึงหวง
ไล่ลูกค้าออกจากร้านแล้วก็ไปท้าต่อย
เธอทำงานไม่ได้เลยนะคุณนะ
มักจะหวงแบบนี้มาร้านนวดแบบนี้อารวาสแบบนี้นะครับ
เธอบอกโอ้โหแล้วงานนวดมันได้เงิน
งั้นจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าห้อง

สงสัยว่าสามีจะเสพยาบ้า
จึงทำให้มีอาการคุ้มคลั่งพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้นะครับ
ไม่ใช่อันนี้เป็นแฟนหมา ลูกค้าหนูมามาไล่ลูกค้าหนูหนี

ทีนี้เราอะทำงานไม่ได้แล้วเราจะเอาที่ไหนจ่ายค่าเช่า เราอยู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนอยู่ด้วยความระแวง ค่ะ อันนี้เป็นแฟนใหม่ ใช่

นี่แหละฮะตัวของพี่สุวารีก็ยืนยันนะ
บอกโอ้โหไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะเลิกกับนายฉัดชัยนะฮะ
จะไปตกลงกันที่โรงพักนะครับ
เพื่อให้ตำรวจเป็นพยานแล้วก็บอกว่าโอ้โหเข็ดเลย
คงไม่หาแฟนใหม่แล้วเข็ดความรัก
เรื่องความรักความหึงหวงแบบนี้นะครับ
ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินดีกว่า
โอ้ถ้ามีแฟนใหม่มีสามีใหม่
แล้วเดี๋ยวจะตามมาหึงหวงที่ร้านนวดอีก

มาหึงหวงแบบนี้ไม่ได้นะครับ